พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องดราม่ากันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้มันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียล
คือครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาสูญเสียคุณแม่ซึ่งอายุเยอะแล้วสักประมาณ แปดสิบเอ็ด ปี
จะนำศพแม่เนี่ยไปเผา แต่วัดบอกไม่เผา

และเดี๋ยวอันนี้มันต้องไปฟังความทั้งสองฝ่ายด้วยนะนะคะ
ข้อความที่โพสต์ไว้ภาพนี้เป็นลักษณะการเคลื่อนย้าย โลงศพ ครับ
บอกว่าตายแล้วก็เนอะจะเผาทั้งทียังยากเลย
วัดที่อยู่ก็เผาไม่ได้ต้องเอาโลงใส่รถไปเผาวัดอื่น
แล้วก็เป็นคลิปตอนที่เคลื่อนย้ายโรงศพไปเผาที่วัดอื่นนะคะเนี่ยจังหวะนี้แหละค่ะ
แล้วก็เป็นภาพตอนที่เตรียมขนย้ายลงศพ
คนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์อยากรู้เนอะอุ้ยที่บอกว่าวัดนี้เผาไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อครอบครัวนี้นำร่างของนางมุงเกิดค่ะอายุแปดสิบเอ็ดปี
ซึ่งมีการตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมที่วัดเจ้าฟ้า ไปทำพิธีฌาปนกิจนะคะที่วัดอื่น
ซึ่งที่วัดเจ้าฟ้าจริงๆก็มีเมนเผาศพอยู่แล้วนะคะ ไปทราบมาว่าเหตุการณ์มันเกิด สิบเจ็ด เมษายน
ครอบครัวแจ้งแบบนี้ว่าจะชาปนกิจร่างของคุณยายบุญเกิด แล้วก็จะมีการทำกระดูก
ทีนี้ที่ติดใจคือทำไมไม่อนุญาตให้เผาร่างของคุณยายบุญเกิด
ทางด้านคุณธนกรทองคำผู้สื่อข่าวของเราค่ะเลยลงไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อย
ไปที่บ้านของเจ้าภาพงานศพนะคะ พบกับลูกชายค่ะ ลูกชายผู้ตายค่ะ
ชื่อนายวุฒิชัยทองรักอายุห้าสิบเจ็ดปีเล่าแบบนี้บอกว่า
สาเหตุที่ทางวัดไม่ให้เผาศพแม่แล้วเรื่องราวที่เป็นอย่างที่โพสต์ไป
ทุกคนสงสัยบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะตัวเขาเอง
ซึ่งเป็นลูกชายไปเลือกสับปะเหร่อหรือเปล่า ซึ่งสับปะเหร่อที่เขาพูดถึง
เป็นคนรู้จักมักคุ้นอยากจะให้สับปะเหลอคนนี้ที่รู้จักกัน
เป็นคนสนิทของครอบครัวมาทำพิธีให้แม่ เพราะเห็นว่าอดีตเขาเคยเป็นสัปเหร่อ
ของวัดเจ้าฟ้าคิดว่ามันคงไม่น่าจะมีปัญหาละมั้ง
แต่ทางวัดกลับไม่ยินยอมเพราะกลัวว่าจะทำให้ระบบเตาเผามีปัญหา
ถ้าไม่ใช่คนของวัด เลยตัดสินใจต้องไปเผาวัดอื่นค่ะ
เอาจริงก็ไม่อยากจะติดใจแล้วก็ไม่โกรธเครื่องอะไรแล้วแหละ
ส่วนเรื่องที่มีการโพสต์เป็นเพราะลูกหลานเอาไปโพสต์กันเรื่องนี้
เพราะอาจจะรู้สึกโกรธแทนซึ่งก็ได้มีการอธิบายกับลูกหลานแล้วว่า
ตอนนี้คุยกับทางวัดแล้วเข้าใจกันดีแล้วนะ
ก็อยากจะให้ลบโพสต์ทิ้งไปเพราะว่ามันจะทำให้กระทบกับคนอื่นค่ะ
มรรคทายกเนี่ยเขาบอกไม่ให้เผาถ้ามึงเอาสับเผลอคนนี้มา
เผาไม่ได้ห้ามเผา ก็คือ ต้องเอาสับปะเหลอประจำวัด
ใช่ครับผมใช่ เขาบอกไม่มีความกังวลหรือเป็นห่วงเรื่องอะไรไหมครับพ่อ
ที่เขากลัวก็คือ เรื่องเตาจะพังอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะหลายมือใช่เขากลัวจะหลายมือ
เราไปเผาที่ไหนครับ เผาที่วัดไผลล้อม เราก็ยอมไปวัดข้างเคียง
ผมไม่ค่อยอยากจะมีปัญหาอะไรกับใครครับแบบง่ายใช่
โดยข้อมูลก่อนหน้านี้นะคะที่ได้มาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเป็นที่วัดนะคะ คือว่าบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยจริงๆอนุญาตให้เผานะ
แต่คนที่ไม่ให้เผาเนี่ยคือมรรคนายกนะคะอะทีนี้ทีมข่าวของเราเลย
เอางี้ต้องไปตรวจสอบเดินทางไปที่วัดเจ้าฟ้าค่ะพี่อุ๋ย
อยู่ที่ตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาให้นะคะก็ไปพบกับในเบ้งค่ะ
หรือว่านายเจริญค่ะอายุห้าสิบสองปีก็เป็นอดีตสับปะเหลอของวัดแห่งนี้นี่แหละ
บอกแบบนี้ว่าตัวผมเองนี่แหละที่สนิทกับเจ้าภาพงานศพจริง
คือครอบครัวเขามาขออยากจะให้มาทำพิธีให้
ซึ่งไอ้เรื่องที่มันไปเป็นกระแสดราม่ากันในโลกออนไลน์ที่เขาเอาไปโพสต์
เขามีการลงรายละเอียดไม่ครบตอนนี้เอาจริงทุกคนไปทำความเข้าใจกับวัด
และวัยยาวัชกรแล้วลองฟังเสียงเขาค่ะ
กับมรรคทายก อืม แค่นี้เอง อ่า อืมเราก็ออกจากวัดไป
เราก็ไม่ได้ทำ แล้วเจ้าภาพเขาไป
ต่อเรามาได้ยังไง เอาเราสนิทกับ เจ้าภาพ เออใช่ใช่ ไม่ยะ อ๋อเจ้าภาพ เจ้าภาพก็อยากให้เรา ของ
ครับ นับถือ เคารพนับถือกัน ความนับถือกันเขาก็นับถือวันนั้นเราก็มา แต่แต่ทำไมทางวัดทำไมเขาไม่ได้ให้เผาเลยหรือว่า มา เขาไม่ให้กุญแจเขาไม่ให้
อนุญาตไม่อนุญาตสาเหตุเพราะอะไรเขาเขาได้บอกไหม เขาบอกก็เขาหากุญแจไม่เจอ อ๋อตอนนั้นก็เลยเป็นการ เข้าใจ เข้าใจผิดกัน
อันนี้คือเป็นอดีตสับปะเหลอที่เขาสนิทกับครอบครัวนี้นะคะ
แต่เราลองไปฟังทางด้านของวัยยาวัชกรวัดเจ้าฟ้าแห่งนี้กันหน่อยที่ผูกพูดถึงเนี่ยนะคะ
นาวาโทสมศักดิ์คงดีอายุ เจ็ดสิบหก ปีค่ะ เป็นอดีตสัปเหร่อเหมือนกัน
คือเอ่อ เป็นวัยยาวัจกรของวัดเจ้าฟ้าแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม
คือวัยยาวัชกรนาวาโทสมศักดิ์เนี่ยท่านเล่าแบบนี้
ท่านบอกอดีตสับปะเรอซึ่งก็คือคนเมื่อกี้ที่พูดถึงนายเจริญคนนี้เนี่ย
ที่บอกว่าสนิทกับทางเจ้าภาพ คือวัยยาวัชกรพูดว่า
นายคนนี้มีนิสัยชอบทิ้งงาน ที่ผ่านมาเวลาวัดเนี่ยจัดงานศพไปแล้วเนี่ย
ต้องคอยไปตรวจความเรียบร้อยตลอดเลยบางทีโรงเย็นเองก็ไม่เคยถูกเก็บเข้าที่
พอไปต่อว่านายเจริญก็จะมีปัญหาเพราะนายเจริญก็จะโกรธไม่ยอมเข้ามาทำงาน
เคยพูดกระทั่งว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาเองยังเป็นวัยยาวัชกร
จะไม่มาทำงานที่วัดแห่งนี้อีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่บอกว่าไม่อนุญาตให้นายเจริญอดีตสัปเหร่อที่สนิทกับครอบครัวนี้เนี่ย
มาดำเนินการเพราะกังวลในเรื่องของระบบเตาเผาของวัด
กลัวว่าอดีตสับปะเหลอรายนี้เนี่ยจะทำให้ระบบเตาเผาของวัดมีปัญหา
ตัวเองก็เคยแจ้งเจ้าภาพไปแล้วจนเข้าใจกัน
ไม่คิดจริงว่าจะมีการเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียลจนเป็นเรื่องค่ะ
โกรธผม วันนั้นผมไปประชุมแล้วเขามีงานศพเขาเผาแล้ววันนี้เช้าวันนี้ทำบุญเจ็ดวัน ผมก็ไปประชุมวันศุกร์ผมกลับมาผมก็ขึ้นดูดูศาลา ปรากฏว่าโรงเย็นมันยังไม่เก็บเข้าที่ ผมก็เจอมันตอนหลังเจอมันก็ว่ามันทำไมโรงเย็นไม่เก็บเข้าที่ว่าไปทิ้งไว้งั้นไงมันโกรธให้ผม อ่าคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านล่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะคะ
นายชัยนรงค์ผิวสะอาดอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้ใหญ่บ้านท่านออกมาชี้แจงแบบนี้เลยนะท่านบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มันกลายเป็นดราม่ากันเนี่ย
บอกก่อนมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางวัดนะ
มันเป็นปัญหาของสองคนสองฝ่ายเอง
คือเรื่องของอดีตสับปะเหลอกับกรรมการวัดนะ
เนื่องจากเรื่องเผาไม่เผาเนี่ยเอาจริง
อย่างที่ขวัญบอกไปเขาบอกว่าเจ้าอาวาสท่านอนุญาต
ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดแต่กรรมการวัดเขาไปเห็นว่า
คือที่วัดเนี่ยก็มีสับปะเหลออยู่แล้ว
และเจ้าภาพก็อยากให้อดีตสับปะเหร่อเนี่ย
มาช่วยกันดูแลมันเหมือนความเห็นก็ไม่ตรงกัน
และมันจะเกิดการทำงานที่ทับซ้อนกันหรือเปล่า
เขาอาจจะมองแบบนี้อันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านบอก
แล้วอาจจะกังวลเรื่องของการใช้งานของระบบเตาเผาด้วย
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเจ้าอาวาสก็มีการพูดคุยเจรจากับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
ซึ่งนายเจริญที่เป็นอดีตสับปะเหลอก็เคยมาขอโทษทางวัดแล้ว
วัดเองก็เมตตาแล้วก็ให้กลับมาทำงานตามเดิมด้วยค่ะ ทางวัดเขาบอกว่าถ้าคนนี้มาทำเขาก็จะ
ไม่ยอมให้เผาเออเขาบอกว่าเขามีสับปะเหร่อประจำวัดเดี๋ยวมันจะไอ้เหมือนก็เหมือนแบบ มันก็จะข้ามเส้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมีเรื่องเครื่องเรื่องเตาที่มันเป็นระบบของมัน ใช่ทางเจ้าภาพเจ้าของศพก็ไม่ได้ว่าอะไร อืมใช่ครับใช่ใช่ ก็คือมันมันจบไปแล้วก็ทำบุญไปแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่มันเป็นเรื่องของกระแสโซเชียลไง มันก็ยังดราม่ากันอยู่แล้วเขาก็ชอบเรื่องแบบนี้ด้วย ไม่ได้ถือ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะคือเขาก็ออกมาชี้แจงแบบนี้
ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันชัดเจนก็อย่าเพิ่งรถทัวร์ไปลงที่วัด
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัดนะทีนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้พูดคุยร่วมมือกันจบปัญหาแล้วนะ

นี่จับมือแล้วนี่ ใช่ใช่จับมือเลยพี่อุ๋ย
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาสะสางปัญหาคาใจแล้ว
กับใครกับอดีตสับปะเรอก็คุณเจริญนั่นแหละ

แล้วก็กรรมการวัดมาพูดคุยกันยืนยันว่าเดี๋ยวต่อไปนี้จะร่วมงานกันเหมือนเดิม
ก็ให้ทางด้านคุณเจริญกลับมาทำงานเป็นสับปะเหลอที่วัด
ต่อจากนี้ไปค่ะ อ่า จับมือกันเรียบร้อยนะฮะ นี่เขามองมองกล้องกันอยู่นะ
ไม่ใช่ว่าไม่มองหน้ากันเขามองกล้องอยู่ให้ถ่ายรูปนะฮะ